รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับ
บุรีรำยูเนเต็ดตัวแทนจากไทยงานเข้าซะแล้วครับ

บุกไปเยือนทีมล้านช้างยูเนเต็ดแชมป์ลีก
ของประเทศลาวก่อนในนัดแรก
แล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิพรอบชิงชนะเลิศนะครับที่สนามเจ้าอนุวงศ์กรุงเวียงจันทร์ประเทศลาว
ท่ามกลางกองเชียร์เจ้าถิ่นที่เข้าชมเกมกันแน่นสนามเลยทีเดียวครับ

เจ็ด ล้านช้างได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
จากทางด้านคำแพงสายวุฒินะครับ
จังหวะนี้ดูชุลมุนครับแล้วก็กรรมการนั้น
มองว่าบอลข้ามเส้นประตูไปแล้วจึงให้ประตูกับทีมเจ้าถิ่นไปครับ
แต่สุดท้ายเจาะไม่เข้าครับไม่สามารถทวงประตูคืนได้ก็ทำให้จบเกมนะครับ
ล้านช้างยูเนเต็ดเฉือนเอาชนะบุรีรำยูเนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
กลุ่มความได้เปรียบไว้ก่อนในนัดแรกครับ
ส่วนนัดที่สองนะครับจะกลับมาแข่งขันที่ประเทศไทย
ในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
กันหน่อยนะครับรายการนี้ในแคมเปญไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ครับ
เปิดศักราชใหม่ด้วยการถ่ายทอดสดศึกชิงเจ้าสโมสรแห่งอาเซียน
โตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิพ สองพันสิบหก นะครับก็ร่วมเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากไทยนะครับ
ให้ป้องกันแชมป์จากทีมล้านช้างยูเนเต็ดให้ได้ซึ่งทีมล้านช้างนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มจากประเทศลาวนะครับ
สกอร์แบบนี้เรียนให้ทราบกันหน่อยนะครับกลับมาเล่นที่ไทยถ้าหากว่าบุรีรัมย์ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วจบเก้าสิบนาทีแบบนั้น
ก็จะสกอร์เท่ากันที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ซึ่งถ้าจบ เก้าสิบ นาทีด้วยการเสมอกันแบบนี้ก็จะตัดสินด้วยจุดโทษทันทีนะครับ
แต่ถ้าหากว่าในเกม เก้าสิบ นาที บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นชนะด้วยสกอร์ที่ห่างมากกว่า สอง ประตูก็จะได้แชมป์ทันทีครับ